มาจากที่มันไปแล้วเป็นไงบ้างคะการเตรียม
ก็เอ่อเราเตรียมงานกันค่อนข้าง

ถึงวันนี้เราก็รู้สึกแบบว่าโล่งใจ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมเป็น เล่าถึงวันที่สิบนิดนึงได้ไหมคะมันมียังไงบรรยากาศยังไงบ้างคะ วันที่สิบใช่ไหมคะก็อบอุ่นค่ะแบบเป็นเฉพาะคนในครอบค

เอ่อจะมีเพื่อนที่สนิทสนิทอะไรเงี้ยมา เราก็ดีใจที่ได้เห็นทุกคนที่แบบเรารักแล้วก็เขารักเรามาร่วมแสดงความยินดีกับเราสองคนค่ะ อืม พี่ ฮิวพี่เฮนเกรงไง
พิธีวันนี้กับวันที่สิบที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ

อ่าที่ได้ทำมาแล้วมีอะไรบ้างคะ
คือเอ่อมีแห่ขันหมากค่ะ
แล้วก็แบบมีสู่ขอผู้ใหญ่สู่
แล้วก็มีสวมแหวนแล้วก็อ่า

นามสกุลนะครับ เอ่อนางกุลมาศสารสารค่ะ
นามสกุล เป็นยังไงคะพอได้รายละเอียดได้ใช้ชีวิตคู่หรือยัง

ก็จริงๆยังไม่ได้ย้ายเข้ามาเต็มตัว

เราได้พูดคุยกับทางครอบครัวแล้วตอนสู่ขอกันอะไรเงี้ยค่ะ

แบบ Solution แล้วก็ได้ไป

ถึงวันนี้ครับ
แล้วก็เหมือนเราก็ได้รับคำแนะนำจากหลายๆคน
พี่ฟุ๊กแบบว่าซีควินอะไรเงี้ยก็แบบช่วยแนะ
นำดีมากพี่ๆหลายๆคนช่วยเยอะมากค่ะก็ทำ
ให้เราแบบว่าเอ่อเหมือนผ่านทุกอย่างมาได้จนถึงวันนี้ได้ ให้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เป็นงานในฝันแบบ
ที่ขนมจีนวางไว้เลยไหมคะ
เป็นงานในฝันแบบที่วางไว้ค่ะ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้มีการช่วยเหลือจากหลายๆ

ด้วยแม่ชาติเมคอัพนะคะ คือเป็นคุณแม่ของหนูจริงแล้วเขาก็แบบแนะนำ
ทุกอย่างเป็นคนแนะนำทุกอย่างให้จริงๆ
เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยพี่โอ๊ตคุณจัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญญา

ถ้าเกิดไม่ได้รับการช่วยเหลือคำแนะนำจากพี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ อย่างความรู้สึก
ก็ รู้สึกแบบ
ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับแล้วก็

อย่างหนุ่มจีนเรารู้ว่าเหมือนแบบติดคุณแม่มากเนี้ยพอแบบมีครอบครัวอะไรเงี้ย
ได้ได้คุยหรือพูดอะไรกับคุณแม่ไหมคะ?
ก็บอกคุณแม่แล้วค่ะว่าคือก็คือเหมือนตอนนี้ย้ายที่นอนแต่ว่าตื่นเช้ามาเดี๋ยวก็มาหาแม่เหมือนเดิมเพราะว่าระหว่างที่สามีไปทำงานเราก็กลับมาไป
ทำงานด้วยกันกับแม่เหมือนเดิมค่ะ ใช่ เพราะว่าไม่อยากให้เขาเหงา เพราะว่าเหมือนเราก็ทำงานด้วยกันมาตลอด อยู่ด้วยกันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราก็ต้องเอ่อเวทระหว่างแบบโอเคดูแลสามีด้วย แต่ว่าก็ยังต้องดูแลที่บ้านด้วยเหมือนเดิมค่ะ แล้วพี่เคนเขามี
แบบสำหรับเราเราเขามีวิธีอะไรคะที่ทำ

ดันคุณแม่มาได้ ต้องถามพี่เคน ก็
ผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
ดูแลหลงจินมาตลอดนะครับ ก็ในฐานะที่

คิดว่าน่าจะ take care เขามาได้ดีมาโดยตลอด

ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมือเปียกเบาๆแล้ว เออ
งานวันนี้มีธีมงานหรือมีอะไรอย่างเงี้ยคะ คือส่วน
ตัวค่ะหนุ่มจีนกับพี่เคนก็อยากที่จะให้เรียบง่ายที่สุด
แล้วก็ไม่อยากให้แบบแขกต้องลำบากที่จะต้องแบบไปหาอะไรที่มันแบบยากเกิน
ไปก็เลยคิดว่าสีนูดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบใครๆก็น่าจะมี
ญาตถามถึงเรื่องสินสอดทองมั่นบ้าง พอจะบอกได้ไหมเอ่ย ค่ะ ก็คุณพ่อพี่เคนก็

เหมาะสมค่ะ เพราะว่าก็ได้มีการพูดคุยกับ
บ้างอีกแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เห็นแหวนดู
ญ่มาก กี่กะรัตนะคะ เอ่อ
อ่าเขาเรียกว่าไม่มันก็ประมาณนี้ค่ะ
ไม่ไม่ขอบอกเป็นตัวเลขแล้วกันนะคะ

อืมความประทับใจในกันและกันตั้งแต่ตั้งแต่คบมาจ
เอ่อพี่เคน

ก็ ดูแลหนูดีมาโดยตลอดน่ารักค่ะเป็นคนเป็นผู้ชายอบอุ่นแล้วก็รักครอบครัวแล้ว
ก็ที่สำคัญเขาดูแลเราได้มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือเขาก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ขนมจี
เขาก็สอนผมในหลายๆอย่างเหมือนกัน
จากนั้นเขาก็ก็คบกันมาเรื่อยๆครับก็สอนผมในหลายๆอย่างเหมือนกัน แล้วก็ดู

ผม มาก
สัญญาเรามีอะไรกันไหมคะตอนระหว่างทำพิธี

ญญาที่ให้กัน สัญญาที่ให้กันคืออะไร?
ก็คือเราก็ยังไม่ได้มีการแบบพูดคุยแบบสัญญงสัญญากันเป็นเรื่องเป็นราว

อย่างเดียวมันต้องมีความเข้าใจแล้วก็การให้อภัยด้วยก็คงคิดว่าคู่เราจะต้องดำเนินไปในทิศทาง
นั้นแล้วก็ไม่ว่าจะมีอะไรเราก็จะแก้ไขปัญหาเพื่อที่ให้ความรักความสัมพันธ์ของเรายังคงอยู่ค่ะ อืม แผนครอบครัว
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะมีน้องเลยไหมหรือว่าช่วงไหนยังไงบ้าง
จริงๆก็กะจะแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เวลานี้แบบ เที่ยวอะไรกันมากกว่า
แต่ว่าเรื่อง plan การมีลูกก็อาจจะ ในปีหนึ่งข้างหน้า
แต่ว่าหลังแต่งงานก็คือจะไปฮันนีมูนก่อน
ใช่ครับหลังแต่งงานก็อ่าวางแผนฮันนีมูนแล้วก็ไปเที่ยวก่อน
ตั้งใจฮันนีมูนที่ไหนนะคะ อ่าจ
จริงที่ดูไว้ก็คงเป็นสวิสอะไรอย่างเงี้ย ทำไมคะแบบมีความประทับใจอะไรที่นั่น ก็เอ่อจริงๆเราทั้งสองคน
ก็อยากไปแล้วก็คือชอบแบบไปที่มัน
แลนด์สิบเอ็ด นะฮะแล้วก็

ใช่ค่ะใช่ แต่สองปีก็ยังทำงาน
ทำงานค่ะก็ด้วยความที่ว่าเหมือนทางผู้จัดการ
แล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านก็รู้ว่าเรามีแผนที่จะมีลูกประมาณปลายปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
เลยเนี่ยหลังจากแต่งงานเนี่ยได้หยุดวันเดียว
แล้วก็ทำงานค่ะ แล้วก็รับละครไปสี่เรื่องระหว่างนี้ก่อนที่จะมีลูกใช่ค่ะ เพราะว่า

โอเค โอเคค่ะ ต้องมีการสกรีนอะไรไหมคะ มีสกรีนการสกรีนรับงานไหมคะ จะ ก็จริงๆก็ ปกติเขา
ก็เป็นคนสกรีนงานเขาเองได้ดี
สำหรับเขาอยู่แล้วนะครับ

ไม่ได้ถืออะไรมากครับคือไม่ได้แบบว่าเป็น

อะไรมากครับแต่ว่า เขาก็มีบ้าง
ค่ะเอ่อ คือไม่ไม่เชิงว่าดูดวงขนาดนะคะ แต่ว่าดูเพื่อเป็นการนำทาง ไปดูดวงอะไรมาเหรอลูก
อย่างเช่น ที่ตอนแรกบอกว่าอยากให้แขกแบบเรียบง่าย
คือความจริงมันก็มีส่วนของเรื่องดวงเข้ามาเกี่ยว เพราะฉะนั้นก็นิด
หน่อยๆค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบถือเป็นแบบจริงเป็นจัง
อะไรที่ทำแล้วเราสบายใจทำแล้วเราคิดว่ามันจะดีขึ้นก็ทำ
แต่อะไรที่ทำแล้วเกินตัวรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรออะไร
เงี้ยก็ไม่ทำดีกว่า ก็เลยรู้สึกว่าคู่เราเป็นอะไรที่ค่อนข้างเรียบง่าย แล้วก็ไม่ได้หวือหวาค่ะ ใช่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็เหมือนเดิมไม่ได้ไม่ได้หวือหวาอะไรใช่ค่ะ อะมีอะไรที่พี่เคนมีอะไรจะบอกเจ้าสาววันนี้ไหมคะ ก็จริงๆก็บอกเขาอยู่ทุกวันนะครับว่า
รักเขาที่สุดนะครับแล้วก็จะดูแลจะเป็นทั้ง สามีเป็นทั้งเพื่อนนะครับแล้วก็

จะมีคนหนึ่งในชีวิตเขาที่จะเกิดขึ้นได้

โอเค อะขนมจีนค่ะลูก เดี๋ยวไปบอกหลัง
ไม่แล้วกันนะ ล้อเล่น
เล่นค่ะก็จะทำหน้าที่นะคะ

ทั้งพี่ทั้งน้อง เป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เขาค่ะก็

แล้วก็อยู่เคียงข้างตลอดเวลาค่ะแล้วเบลก็จะ

แล้วก็ทำให้ครอบครัวของเรามีแต่ความสุข โอเค
มาแสดงความรักกันนิดนึงนะคะ

จดทะเบียนแล้วลูกได้ลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่

หอมแล้วแช่ไว้นะครับ เนี่ย
เอาจุ๊บ

ครับต้องหันหันกลับมา เออและลืมตา โชว์แหวน ด้วยโชว์แหวนเอาแหวนเอาแหวนทาบคอ

ลืมตาค่ะลืมตาลืมตา

ความสวยๆของจีน
หมุนมาทางนี้ด้วยครับ อ่าเสร็จแล้วหมุน
ขอทางนี้ด้วย
เห็นไปทุกคนเลย สมจิตเอามือวางอย่างนี้ดีกว่า
ค้างไว้นะ พี่อาร์ต

คุณจิ้มมือลงนิดนึงโอเคค่ะ โอเคค่ะ ถ่ายได้ปะ

อีกหนึ่งรูปนะคะเดี๋ยวนะ
ค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขวานิดนึงค่ะ

ดีค่ะอีกทีนะคะ